คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าถามคำถามนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นคนกรุงหรอก
ว่าปัญหาของในกรุงเทพเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เชื่อแหละว่าก็จะมีทั้งเรื่องของน้ำท่วมรอการระบาย โอ้โห
ขุดลอกคูคลอง อ่ารถติดเรื่องขยะแต่ดิฉันว่าเรื่องของ รถติด
คอรัปชันอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาอันดับต้นที่ฝังรากลึกมานานเหมือนกันนะ
ดังนั้นผู้ว่าชัชชาติจะมีแนวทางมีวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทุจริต

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณดอมครับ

มันเป็นหาเป็นปัญหาคู่บ้านคู่เมืองเรามานานแล้วครับ
ในกอทมเองก็มีปัญหาเรื่องนี้
ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงของการ หาเสียงเป็นผู้ว่ากอทม.
ผู้ว่าชัชชาติมาเป็นผู้ว่ากทมหลายเดือนแล้วครับ
ถามว่าศูนย์ที่ว่านี้ มีประโยชน์ยังไง รูปแบบของการทำงานเป็นยังไง
จากเรื่องการต่อใบอนุญาตจากเรื่อง ริมฟุตบาทขายของเก็บเงินเขาอะไรต่ออะไรเขาเนี่ย
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่ ฉะนั้นจะขอคุยกับท่านรองปลัดผู้ว่ากทม คุณเฉลิมพลโชตินุชิต
ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านรองครับ
ครับสวัสดีครับท่านสุภาพครับผมเฉลิมพลครับ ครับ
อธิบายโดยสังเขปก่อนว่าศูนย์ที่ว่านี้รูปแบบ ลักษณะการทำงานเป็นยังไง
ครับศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านทุจริตกทม หรือที่เรียกว่าสปสกทมนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคือมีมาก่อนแล้วโดยโดยเป็นมติครม.ที่ให้ให้ดำเนินการตาม ข้อข้อคิดเห็นของปปชนะครับ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นแค่เป็นแค่ตายางรับทราบอะไรต่างเท่านั้นเอง
พอท่านผู้ว่าชัดชาติเข้ามาเนี่ยท่านก็เล็งเห็นถึงความสำคัญอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วในเรื่องการทุจริตเนี่ย
ท่านก็ยอมรับได้ท่านก็ได้มาติดดาบให้กับทางศูนย์ดังกล่าวเนี่ยนะครับ ครับ
โดยจะมีคณะกรรมการระดับสูงก็คือท่านขอนั่งเป็นประธานเองเลยนะครับ
ก็คือคณะกรรมการต่อต้านทุจริตของกรุงเทพมหานครเนี่ย
ซึ่งจะมี มีตัวแทนของปปช ตัวแทนของปปทนะครับ
แล้วก็ทางตำรวจก็คือบกปปปนะครับ เข้ามาร่วมด้วย ครับ
แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒินะครับก็คือท่านแพทย์พระสถาน
ซึ่งเป็นอดีตปปชเก่านะครับเข้ามาร่วมด้วย
แล้วก็มีการประชุมไปเมื่อเดือนที่แล้วครั้งแรกนะครับแล้วก็
เริ่มตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาให้เป็นรูปธรรมแล้วก็รับแจ้งเรื่องต่างนะครับ
ซึ่งณเวลาโดยมีคณะกรรมการชุดย่อยก็คือเป็นชุดของผม
ที่มีหน้าที่ในการขับเคลื่อนในการติดตามต่อต่อต้านการทุจริตเนี่ย
อีกหนึ่งคณะนะครับครับซึ่งทางคณะของผมเองนี่ก็
ตอนนี้ได้ตั้งคณะทำงานลงพื้นที่แล้วก็รับเรื่องต่าง
เพื่อจะเข้าไปดำเนินการให้เป็นรูปธรรม เกิดขึ้นครับ

ประชาชนจะมีส่วนร่วมยังไงสมมุติว่าเขาเจอปัญหาเรื่องถูกลีดไถ
ไปขอใบอนุญาตก็ต้องจ่ายเงินไปทำอะไรก็ถ้าไม่จ่ายเงินก็ไม่ได้
เขาประชาชนจะมีส่วนร่วมเข้าไปแจ้งที่ศูนย์นี้ยังไง
ก็ที่ผ่านมาและที่ที่ดำเนินการอยู่นะฮะก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับว่า
มาที่ศูนย์นี้นะครับและทางศูนย์เนี่ยได้ประสานงานกับทางปปช.
แรงนะครับว่าถ้าถ้าเป็นเรื่องที่
ยังไม่มีมูลมากเราก็จะสืบเองก่อน

เราจะปิดบังนะครับผู้แจ้ง
เราสามารถป้องกันไม่ให้ใครทราบได้
แล้วก็คนที่จะรู้จริงมีไม่กี่คนนะครับ
ที่จะดำเนินการและติดต่อประสานงานกับท่าน
ก็ ได้ประสานมาทางกับแท็ฟฟี่ฟองดูแล้ว
ปัญหาคืออย่างนี้ท่านรองปัญหาคือที่คนเป็นห่วงกันว่า
เขาแจ้งไปแล้ว คณะของท่านรับเรื่องแล้ว
นำไปสู่การสอบสวนหาข้อเท็จจริง
ตรงนี้เอาจริงเอาจังกันมากน้อยแค่ไหนเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย
เวลาไปสอบข้อเท็จจริงเนื่องจากว่าการรับเงินจ่ายเงินเรื่องพวกนี้
มันไม่มีใบเสร็จ พอไม่มีใบเสร็จ
คนที่รับเงินคนที่เรียกรับเขาก็ปฏิเสธ
คณะกรรมการก็ทำอะไรไม่ได้ลงโทษกันไม่ได้
เราจะแก้ปัญหายังไง ครับก็ตอนนี้เราเราทำไปเอ่อ
สองทางพร้อมกันก็คือเรื่องทางวินัยนะครับ พอพอดูท่าว่ามีมูลอย่างเช่น
ก็คือย้ายเข้ามาก่อนเลยนะไม่งั้นคนที่อยู่
จะไม่กล้าให้ปากคำเพิ่ม เติมก็ จะย้ายเข้ามาหรือถ้าเกิด ฮะ ฮะ
มีมูลหนักขึ้นไปสามารถ พักราชการหรือให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย
ก็จะดำเนินการเลยในเรื่องในเรื่องของวินัยนะครับ
มีสถิติตัวเลขไหมที่ร้องร้องเข้ามาจากทางโน้นทางนี้
มารวมอยู่ในศูนย์เนี่ย ส่วนใหญ่ร้องเรื่องร้องเรื่องอะไร
ถ้าของเดิมของเดิมตั้งแต่ปีหกสอง
จำนวนเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับทุจริตหรือเกี่ยวกับทางด้าน
ประพฤติมิชอบนี่ประมาณสามร้อยสิบห้าเรื่องเลย
มีทั้งโยธาประมาณเก้าสิบแปดเรื่อง

มีสิ่งแวดล้อมสิบสามเรื่องอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเอ่อ
ที่ท่านผู้ว่าตั้งมาเมื่อเดือนประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยผ่านมีคนร้องผ่านระบบ
ท็อฟฟี่ฟองดูมาแล้วสิบเอ็ดเรื่อง แล้วก็มีการร้องที่ผ่านจากคณะผู้บริหารมา
นะครับโดยตรงไม่ว่าจะเป็นการแจ้งหรือว่าเดินมาร้องด้วยตนเองเนี่ย
จะมีหกเรื่องนะฮะเอ่อก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ
เรียกรับผลประโยชน์นะครับของฝ่ายโยธานะครับ
จะมีเรื่องแต่งตั้งโยกย้ายจะมีเรื่องทุจริตอื่น
หรือว่าจะมีเรื่องเอ่อยักยอกเงินค่าธรรมเนียมภาษีเอ่อ
เรื่องเบียดบังทรัพย์ของราชการไปใช้ส่วนตัวนะครับ
แล้วก็เรื่องการจ่ายเงินต่างที่เข้าข่ายการทุจริตต่าง
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ ทางเรา ก็ได้ เรียก เรียก เรียกนะฮะ
มีร้องเข้ามาเยอะไหม เอ่อมีมีประมาณหกเรื่องนะครับตอนนี้แต่ว่าเรา เรา
ส่งต่อให้ทางทางทางสำนักเทศกิจเนี่ยเขาจะมีเอ่อ
ลอยคือสำนักเทศกิจเนี่ยจะจะไปดูแลทางด้านนี้ เทศกิจเขตนี่ไม่ได้ขึ้นกับสำนักนะฮะ
สำนักเขาจะมีคนไปไปตรวจซ้ำให้อีกทีหนึ่งแล้วก็จะแจ้งมาทางศูนย์เราถ้ามีมูลนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือความไม่เข้าใจกัน
โดยไม่บอกเขาก็เขาก็เลยไม่เข้าใจ

นะครับอยู่ณเขตหนึ่งเนี่ยแล้วก็เก็บเงินกันเองครับแล้วก็เก็บว่าอ้างว่าจะมาให้เจ้าหน้าที่ธุรกิจ
ซึ่งตัวนี้กำลังสืบอยู่นะครับว่าเอามาให้จริงไหมแต่เป็นการกระทำของประชาชนเองนี้เป็นต้น
คือปัญหามันยากตรงที่ว่าถ้าถ้าคนให้กับคนรับเนี่ยสมยอมกัน
คนรับก็ได้ประโยชน์ได้ขายของ คนให้ก็ได้เงิน
แล้วไม่มีใบเสร็จแล้วไม่มีหลักฐาน แล้วเขาก็ไม่ร้องเรียนด้วย
แต่ว่าวิธีการแบบนี้ก็จะฝังซึมไปเรื่อยแล้วเราจะทำยังไง
ก็จริงจริงเนี่ยเราเราคุยกับทางปปชเนี่ยเขาก็จะเอ่อ
คือปปชตอนนี้ปปทนะฮะตัวปปทเนี่ยลงพื้นที่
ในเรื่องเทศกิจเนี่ยเขาก็มีคอมเมนต์ในที่ประชุมมา
ในเรื่องของเขาเรียกว่าการจ่ายค่าปรับรายเดือนซึ่งก็
เหมือนกับเป็นการ จับ เลี้ยงไงฮะคือไม่ได้ จับจริง จ่ายปรับ รายเดือน เออเออเออฮะ
แล้วก็ทำเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้มีการโกงกันเกิดขึ้นได้
จะแก้ไขในตัวนี้แต่ถ้าเกิดมีการเอ่อ
จ่ายเงินนอกระบบกันแล้วไปสืบจับได้โดยโดยประชาชนทั่วไปเอง
ถ้าเกิดสองคนก็สมประโยชน์กันก็ต้องมีคนคนหนึ่งที่สามารถแจ้งได้
อย่างเช่นประชาชนทั่วไปทราบก็จะลงไปสืบแล้วก็ ครับ
จะดำเนินการในตัวนี้ว่าอาจจะมีการจับสด
เลยในการเหมือนคล้ายกับล่อซื้อของทางอธิบดีอะครับ
ครับโดยภาพรวมท่านรองคาดหวังว่า เอาละมันจะแก้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่อย่างน้อยการตั้งศูนย์ขึ้นมาให้ประชาชนคนที่เขาเดือดร้อน
คนที่เขารีดไถถูกรีดไถส่งเรื่องมารับเรื่องแล้ว
เอาเรื่องไปสังเคราะห์สอบสวนหาข้อมูล
ถ้าผิดก็ลงโทษทางวินัยผิดมากก็ทางอาญา
ท่านคิดว่าท่านคาดหวังว่า ผลลัพธ์เนี่ย
มันจะได้ผลสักกี่เปอร์เซ็นต์ของความตั้งใจ ครับ
ก็ศูนย์นี้ก็ตั้งมาโดยความมุ่งมั่นของท่านผู้ว่านะครับ
ก็ทั้งในเรื่องของการทั้งป้องแล้วก็ในการปราบด้วย
ในการปราบนี้เราก็จะภาระหน้าที่พระเอกก็คงจะให้หน่วยงานที่เขามีความถนัด

แต่การป้องป้องปรามเนี่ยเราเราสามารถให้เขารู้ได้ว่าณ
เวลานี้ประชาชนทั่วไปนะครับหรือผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยสามารถแจ้งเข้ามาได้
แล้วเราแสดงให้เขาเห็นว่าให้เขามีความเชื่อถือว่า
เมื่อเขาแจ้งแล้วเนี่ยเขาจะได้ผลอย่างที่เขาแจ้ง
จริงอย่างนี้จะสามารถทำให้ รายอื่นเนี่ยไม่กล้าทำนะฮะ
เหมือนกับอาจจะต้องเชือดไก่ให้ลิงดูอย่างนี้ครับ
ครับอย่างน้อยก็เป็นการป้องปรามนะท่านนะ
เอาละขอบพระคุณท่านรองครับ
ขอบพระคุณครับท่านรองเฉลิมพลครับ
ในภาพจะเห็นผมเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่นิดหน่อยก็คือว่า
ท่านผู้ว่าท่านเชิญไปไปเยี่ยมไปดูศูนย์
แล้วท่านก็อธิบายอะไรต่ออะไรให้ฟังเหมือนกับที่รองให้สัมภาษณ์นี่แหละครับ
ดูแล้วเนี่ย ท่านผู้ว่าชัชชาติ มีความตั้งใจมาก
ให้ความสำคัญกับงานนี้มากมาเป็นประธานประชุมเอง
แล้วจะลงมือไล่บี้ไล่เบี้ยเอง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ